เราตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับในการเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งเป็นเกมบอลโลกรอบคันเลือกนัดที่สอง
เป็นนัดแรกในบ้านของทีมชาติไทย

ดังนั้นเกมนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่วัดกันไปเลยนะครับ
ว่าทีมไหนนั้นมีความพร้อมเร็วที่สุดในการลุ้นผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับ
มาถึงชั่วโมงนี้นะครับการเจอกับซาวดีอาราเบียที่แพ้ไปศูนย์
ก็ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่าถ้าทีมไทยพร้อมแล้วก็เล่นได้เหมือนกับเกมที่เจอซาดีอาราเบียนั้น
เล่นกับใครก็ได้ในเอเชียในวินาทีนี้แล้วนะครับ
โดยการเดินทางกลับมาของทีมไทยครับในวันนี้นะครับ
ก็ได้รับการต้อนรับจากพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
รวมทั้งแฟนบอลที่มาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับ
กุญซือทีมชาติไทยก็บอกว่าให้นักเตะนั้นลืมความฝันร้ายนะครับ
ที่เกิดขึ้นจากเกมที่แล้วแล้วก็ให้มีสมาธิกับเกมที่เจอกับญี่ปุ่น
เป้าหมายนะครับคือสามคะแนนเลยนะครับสูงสุดในการเจอกับญี่ปุ่นในบ้าน
ว่าจะเป็นงานยากแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
พร้อมกันนี้ครับยังมีการเตรียมเรียกตัวของอดุลลาโซมิดฟิลด์ชลบุรีครับ
หลายคนบอกว่าถ้าเกิดสหรัฐไม่มีชื่อใน ยี่สิบสาม คนแล้วจะล้างโทษ โทษแบนได้หรือเปล่านะครับ
แล้วก็ซ้อมซ้อมต่อเลยนะครับก็คือเรามีเวลาอีกสอง สองวันนะครับที่จะเจอกับญี่ปุ่น
ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยแฟนๆก็คงจะรอติดตามชม
อยากให้มาชมมาเชียร์กันที่สนามราชมังคลากันเยอะๆนะครับ
ทางฝั่งของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับพลตำรวจเอกสมยศก็บอกว่า
รับไม่ได้กับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินจากการทำทุกวิถีทาง
เพื่อเรียกศักดิ์ศรีของคนไทยกลับมาให้ได้นะครับใน ครั้งต่อไปโดยโปรแกรมการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยนั้น
จะเริ่มอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะครับเวลาสามโมงครึ่งที่สนามศุภชลาศัยครับ
ส่วนคู่แข่งของไทยทีมชาติญี่ปุ่นครับหลังจากเดินทางถึงไทยเมื่อวานนี้ครับ
ก็ลงฝึกซ้อมที่สนามสุพัชลาศัยนำโดยวาฮิตอาลีฮอสซิสนะครับ
กุญสือของทีมกับเหล่าสตาร์ที่ค้าแข้งในลีกของยุโรป
ก็จะเป็นชิจิคังกาวะจากดอทมุนนะครับอดีตนักเตะของแมนยู
ชุดแชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นตัวหลัก
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนบอลญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในไทย

แต่ว่าจะพยายามปรับตัวแล้วก็เก็บใช้ชนะในนัดเจอกับทีมไทยให้ได้
หลังจากแพ้มาในเกมแรกครับ
ที่สองของบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชียนะครับ
ทีมไทยเจอกับญี่ปุ่นวันอังคารที่หกกันยายนนี้
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ